คดีที่ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชายชั้นปสองที่จังหวัดกระบี่นะครับ
ได้พาลูกไปแจ้งความเพราะว่าถูกครูประจำชั้น
บังคับให้ลูกชายนั้นทำอนาจารย์หน้าชั้นเรียนนะครับ
ด้วยการให้บีบนวดรูปคลำอวัยวะเพศ
รวมถึงสำเร็จความไคร้ด้วยปากให้ด้วยนะครับ
วันนี้ครูคนที่ถูกกล่าวหาได้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำเขาถูกกลั่นแกล้ง
ความคืบหน้าของคดีนี้รวมทั้งข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไร

ครูชายวัยสามสิบปีโรงเรียนแห่งหนึ่ง

การให้เด็กไปบีบนวดรูปคลำอวัยวะเพศ
และให้เด็กสำเร็จความไคร้ด้วยปากที่โต๊ะทำงานของครูหน้าชั้นเรียน
ล่าสุดออกมาเปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ยืนยันไม่ได้กระทำอนาจารย์กับเด็กตามที่ถูกกล่าวหา
ตอนนี้รู้สึกเครียดกับข่าวที่เกิดขึ้น
อนสังคมอย่าตัดสินจากกระแสข่าว
พร้อมอ้างว่าอาจถูกกลั่นแกล้งจากคนที่ไม่ชอบตัวครูอยู่แล้ว
ยันได้ว่าไม่ได้ทำตามที่ถูกกล่าวหานะครับ ชีวิตการทำงานนะครับ ก็มีปัญหากันบ้างเนาะอืม มีปัญหากันบ้างอะไรประมาณนี้ อืมการทำงานกับเด็กกับผู้ปกครองมันก็มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ อืมบางทีคิดว่าคุณอาจจะเล่นงานเรื่องอื่นไม่ได้ แต่ด้วยแบบนะแค่เรื่อง
แบบนี้บางทีด้วยบุคลิกของเรานะอืมอาจจะเขาอาจจะ ใช้ช่องทางนี้ได้ในการกลั่นแกล้งเราอะไรแบบนี้ครับให้แบบว่าผู้ปกครองเข้าใจครูหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ คือ ให้แบบอย่าเชื่อจากเด็กมาก
อะไรประมาณนี้ได้สอบถามหรือว่าอะไรสภาพแวดล้อมจากทั่วไปนะครับ
บางทีเด็กบางคนก็เขาเรียกว่าอะไรนะ
การพูดไม่ตรงอะไรก็มีนะครับอืม
จากการตรวจสอบมีผู้ปกครองของเด็กเข้าแจ้งความแล้วสองคน
จากที่มีข้อมูลว่ามีเด็กถึงแปดคนถูกกระทำอนาจารย์
แม่เด็กหนึ่งในแปดคนบอกว่าทราบเรื่องจากผู้ปกครองอีกคน

จึงสอบถามลูกถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ยอมรับว่า
ถูกครูใช้ให้จับและอมอวัยวะเพศ
ตอนนี้ลูกชายสภาพจิตใจย่ำแย่มาก
สงสารลูกจับใจวอนหน่วยงานราชการและตำรวจเร่งสอบข้อเท็จจริง
พร้อมยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
ลูกก็เล่าเล่าเล่าไปทางน้ำตาน่ะ
ว่าโดนคุณครูเนี่ยใช้ให้จับอวัยวะเพศ
จับแบบดึงขึ้นดึงลงอะ

ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจังหวัดกระบี
เปิดเผยว่ารับทราบเรื่องดังกล่าวแล้ว
ก่อนหน้านี้ทางโรงเรียนได้สืบสวนข้อเท็จจริง
พบว่าไม่มีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์
แต่คราวนี้มีผู้ปกครองเข้าแจ้งความ
ก็พร้อมที่จะเร่งตรวจสอบอีกครั้ง
เนื่องจากต้องให้ความยุติธรรมแก่ทุกฝ่าย

ก็ไม่ได้ให้ครูสอนประจำชั้นแล้ว

และรายงานเหตุการณ์ให้ต้นสังกัดทราบ
จะให้ความเป็นธรรมแก่ครูและนักเรียนทุกคน

ต้นสังกัดได้เรียกตัวครูคนดังกล่าว
เข้าไปปฏิบัติงานที่สพปกระบี

ขณะดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงเรื่องนี้
โดยผู้อำนวยการสพปกระบี่ย้ำว่า

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน